ไปดูจราเข้กันหน่อยค่ะ ยาวเกือบสองเมตรนะ ทำไมฮะ อืม
ขึ้นจากลำน้ำข้ามถนนแล้วก็ไปลงสระน้ำ เฮ้ย
ใช่ค่ะที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
นายขวัญเมืองสนามโพผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลสะคูนะคะ
ได้รับแจ้งนะคะ เขาก็ชี้เลยว่าเนี่ย นี่เหรอ
ข้ามถนนตรงนี้ตรงนี้นะ นายสุวรรณศรีหนองว่านายพรหมาดวงเกต
เป็นคนเจอนะคะบอกจราเข้ยาวเกือบสองเมตรนะ จราเข้นะ
ใช่ขึ้นจากลำน้ำเสียวบริเวณท่าหาย
หมู่หนึ่งกับหมู่สิบสามอะบ้านดอนยาง วันนี้ก็ชี้ให้ดูรอยเท้า

แล้วไปลงสระน้ำในพื้นที่นาของชาวบ้านอยู่ใกล้กัน
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งกู้ภัยฮุกสามหนึ่ง
ชาวบ้านก็ไปดูรอยท้องรอยเท้าอะค่ะ ก็เห็นรอยเท้า ครับ
จริงก็เลยช่วยกันตามค้นหานะ
ก็ไม่เจอนะคะไม่รู้ไปซ่อนตัวหรือว่าคลานออกจากตรงนั้นไปแล้วหรือเปล่า
พายเรือเข้าฝั่งขึ้นมาบนถนนที่เป็นพนังขั้นน้ำ

อาจจะหลุดมาจากฟาร์มหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ว่ามีฟาร์มเพาะเลี้ยงอะไรแถวนี้ไหมมีจราเข้หลุดหายไหม

ใช่ไหมชาวบ้านเขาก็ไม่สบายใจแล้วทีนี้